เพราะว่าหลังจากที่เปิดโผล่ประยุทธ์สองทับหนึ่งออกมาเนี่ย

ว่าคุณสมบัติของรัฐมนตรีบางคนนี่นะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าซื่อสัตว์สุจริตแต่มันต้องใส่สะอาดด้วยไง
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะคะว่าคุณสุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์ประเด็นนี้ว่ายังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสองวันที่ผ่านมาซุ้มเสียงสะท้อนไปถึงหน้าตา
มีข้อสงสัยมีความแคลงใจหลายเรื่องมากมายครับ ว่อนอยู่ในสังคมออนไลน์ก็เยอะแยะ
อยู่ในข่าวก็เยอะแยะ ถัดมาอีกหนึ่งวัน
หน้าห้องประชุม ที โอ ที เลยครับ ในคำแถลงมีรายละเอียดชี้แจงข้อกล่าวหา เยอะ
รายละเอียดยิบก็แล้วกันเอาเป็นว่าทุกเรื่องที่เป็นข้อสงสัยเป็นข้อกล่าวหามีคำชี้แจงหมด
มีการไปอธิบายผ่านรายการสัมภาษณ์ที่นั่นที่นี่ ก็หลายช่องอยู่
ฉะนั้นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัฐ ก็ระหว่างข้อสงสัยข้อแคลงใจ
กับสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัฐอธิบาย ผ่านสื่อ
ผมว่าสังคมก็จะต้องไปชั่งน้ำหนัก ว่าท่านมีดุลยพินิจยังไง
ท่านเชื่อสิ่งที่แคลงใจหรือท่านเชื่อสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสอธิบาย
อันนี้ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของท่าน
นอกจากร้อยเอกธรรมนัสแล้วเนี่ย ยังมีรัฐมนตรีคนอื่นที่เรียกได้ว่า
เป็นสายล่อฟ้า ของคอรมอชุดนี้ด้วย
ไม่ว่า จะเป็นคุณพุทธิพงศ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุวิทย์
ไม่ว่าจะเป็นคุณอุตมะ

สามสี่รายนั้นเนี่ยย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งครับว่า

นอกจากอธิบายเรื่องคดีความต่างแล้วเนี่ย
มีประโยคมีวาถะของร้อยเอกธรรมนัฐ
ผมคิดว่าเป็นคำพูดทางการเมือง ที่น่าสนใจครับ
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า สาเหตุที่เขาถูกเล่นงาน ถูกโจมตีเนี่ย

สื่อมวลชนก็ทราบดีว่า
ตนเป็นกำลังหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
โดยมีบทบาทในการขับเคลื่อนและประสานงาน
ซึ่งหากล้มตนได้รัฐบาลก็สั่นครอน
นี่ แล้วก็มีประโยคนี้ครับ
เพราะหลายเรื่องที่ได้ประสานกันไว้นั้นเนี่ย
ถือว่าเป็นความลับที่ตนรู้คนเดียว
เขารู้ว่าผมเป็นเส้นเลือดใหญ่
ที่จะเอาเลือด ไปหล่อเลี้ยงหัวใจของรัฐบาล
จึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อล้มผม นี่ไงครับ
อะไรล่ะครับที่บอกว่าหลายเรื่องที่ได้ประสานไว้แล้วนั้น
ถือว่าเป็นความลับที่ตนรู้คนเดียว
ฟังตรงนี้ก็นึกย้อนไปถึง วาทะคำพูดของคุณอนุชานาคาศัย
จำได้ไหมครับวันศุกร์ วันศุกร์ปลายเดือนที่แล้ว
ที่ออกมาแถลงข่าว แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนไปถึงผู้มีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล
ว่า ให้ระวังให้ดีเพราะ เขาได้กุมความลับอะไรไว้หลายเรื่อง
ที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ และถ้าเปิดโปรงออกมาเนี่ย
ก็จะเป็นข่าวใหญ่ระดับชาติ
พูดในธรรมนองว่าใช้ให้เขาทำไปทำอะไรเดี๋ยวนี้หลักฐานก็ยังมีอยู่
เหมือนกันเลยครับสอดคล้องกันเลย
ปัญหาก็คือว่า คำพูดทางการเมืองเหล่านี้
ในช่วงนี้ไม่เป็นไรหรอกครับ
แต่ว่าวันหนึ่งมันจะเป็นประเด็นให้ฝ่ายค้านลุกขึ้นมา
ตั้งข้อสังเกตสอบถามและตรวจสอบ

อะไรล่ะครับที่ว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นข่าวใหญ่ระดับชาติ
อะไรล่ะครับที่บอกเปิดออกมาแล้วเนี่ย
ผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องเสียหาย
ตอนนี้อย่างที่บอกไม่เป็นไรหรอกครับ
คำพูดพวกนี้ ฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบเขาเก็บไว้

คำพูดเหล่านี้กลับมาทิ่มแทงฝ่ายที่ ฝ่ายที่พูดเยอะแล้วนะครับ
ฉะนั้นจากนี้ไปก็ต้องคอยดูว่า วาทะทางการเมืองที่ที่เป็นอย่างนี้จะส่งผลต่อไปยังไง
เกินไปเมื่อสักครู่ว่านอกจากร้อยเอกธรรมนัฐแล้ว
มีใครอีกฮะที่จะเป็นสายล่อฟ้า
รัฐมนตรีคลังอุตมะสวนายน

เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีปล่อยกู้ ธนาคารกรุงไทย
ถึงแม้จะมีคำอธิบายว่า เรื่องนี้สารตัดสินแล้ว
คุณอุตมะไม่ผิด
แต่ว่าในทางการเมือง ฝ่ายค้านเขาก็พยายามย้อนไปตรวจสอบดูข้อมูลแต่หนหลัง
แล้วเขาก็พยายามจะมาบอกว่า มันมีข้อมูลอีกหลายเรื่อง ที่ยังไม่ปรากฏออกมา

รัฐมนตรีคลังคุณอุตมะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ฉะนั้น วันหนึ่ง เมื่อเปิดสภาขึ้นมาเรื่องนี้ก็จะต้องถูกตรวจสอบ
ถึงเวลาขึ้นมาเรื่องนี้ก็จะต้องถูกทำความจริงให้ปรากฏว่า มันยังไงกันแน่

ตอนนี้ฝ่ายค้านเขากำลังรวบรวมอยู่
ส่วนหนึ่งก็ได้ใช้ในการอภิปรายไปแล้วเมื่อคราวที่แล้ว
แต่ว่ารายละเอียดมากกว่านั้น เขารวบรวมอยู่
สี่ห้าปีที่ผ่านมาไม่มีสภาไม่มีฝ่ายค้าน ก็ก็สงบมาได้
แต่ตอนนี้มีสภามีฝ่ายค้าน
ถัดมา เรื่องของคุณพุทธิพงศ์ปุณกัน รัฐมนตรีดีอี
เรื่องของคุณพุทธิพงศ์ก็คือว่าตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา
คดีกระบดจากการชุมนุมกับกปปศ.
จริงอยู่ช่วงนี้ อยู่ในช่วงที่ศาลชั้นต้นกำลัง ตรวจสอบข้อเท็จจริงของพยานอยู่
โดยหลักการแล้วเนี่ย เมื่อศาลยังไม่ตัดสิน ก็ถือว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ว่าในทางคดีความก็ว่ากันไปเถอะครับ
แต่ในแง่ของการตรวจสอบในแง่ของสภา
เรื่องนี้ก็จะเป็นสายล่อฟ้า ให้ถูกหยิบยกขึ้นมา
อีกเรื่องหนึ่ง ถัดมา รัฐมนตรีสุวิทย์เมสินทรี
อ้าวอันนี้ก็เจอเรื่องเก่า ยังเป็นคดีอยู่เลยครับ
เรื่องถือหุ้นสัมปทานของรัฐ
เป็นคดีเก่ายังยืดเยื้ออยู่ยังอยู่ในศาล
คราวนี้พอมาเป็นรัฐมนตรีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เป็นรัฐมนตรี ที่มีฝ่ายค้านมีสภาคอยตรวจสอบ
เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกสายล่อฟ้าอีกเรื่องหนึ่ง
แม้กระทั่งเรื่องของนายกรัฐมนตรีเอง
เรื่องของนายกรัฐมนตรีกับเรื่อง คุณสมบัติ
ในการที่จะ สมัคร แล้วก็ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
เรื่องที่ว่า เป็นพนักงานอื่นของรัฐหรือหรือเปล่า
ถ้าเป็นพนักงานอื่นของรัฐ ขัดคุณสมบัติ
ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้กกตผู้ตรวจการแผ่นดินเคยตัดสินไปแล้ว
ว่าไม่ขัดคุณสมบัติเพราะ

ไม่ใช่ ค่าราชการอื่นของรัฐ
แต่ว่า ฝ่ายค้าน เขาก็พยายามไปย้อนกลับไปรวบรวมหลักฐาน
เพื่อชี้ให้เห็นว่านายกได้รับการตัดสิน
สารตัดสินว่าเป็นค่าราชการอื่นของรัฐ
เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐว่าอย่างนั้นเถอะ
เรื่องนี้ก็จะต้องอยู่ในขั้นตอน

ตอนนี้ฝ่ายค้านยื่นเรื่องผ่านประธานสภาผู้แทนราษดร
ประธานสภาก็ส่งไปที่สารรัฐมนูลแล้ว

คำถามต่อมาก็คือศาลจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
ถ้าไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่มีปัญหา
ถ้าสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อ้าว มันก็เรื่องยุ่งตามมา ทั้งหมดเนี่ยครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องย้อนกลับไปดูว่า
เออ ตอนที่จะปฏิรูปการเมืองแล้วร่างรัฐธรรมนูลเนี่ย
เอาอุตส่าห์เขียนไว้ว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีได้
นี่ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ซื่อสัตว์สุจริตธรรมดาไม่พอนะครับ
ต้องซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ด้วย

มาถึงวันนี้คนก็ตั้งคำถามว่า

กับสภาพหน้าตาคอรมอที่เป็นอยู่เนี่ย

ซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
คนร่างรัฐมนูลก็โลกสวย บอกว่า
พักการเมืองต้องส่งคนที่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มาเป็นรัฐมนตรี
แต่ในโลกความเป็นจริงพักการเมืองต้องส่งคนที่สนับสนุนพักเป็นที่ประจักษ์มาเป็นรัฐมนตรี
สนับสนุนเรื่องการเงินเรื่องฐานเสียงเรื่องอะไรต่างๆถึงได้มาเป็นรัฐมนตรี
วันนี้ก็ได้เป็นอีกบทหนึ่งของการพิสูจน์ว่าคนที่มองโลกสวยที่เป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ท่านคิดว่าท่านเขียนไว้แล้วเขาจะทำตามนั้นเป็นไงล่ะครับ
ระหว่างโลกสวยกับความเป็นจริง พิสูจน์ได้นี่ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนนี้ครับกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
สวัสดีครับ